มีหนุ่มเมืองเชียงใหม่ไปเที่ยวผับดังกลางเมือง

ปรากฏว่าโต๊ะข้างนี่แหละแปลงร่างคุณ

ลักทรัพย์ของหนุ่มนักเที่ยวคนนี้ไปนะครับ
แต่ภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้ไปดูกันนะครับ

เดี๋ยวเล่าไปด้วยนะคุณผู้ชมฟังไปด้วยนะครับ
ได้โพสต์ภาพวงจรปิดภายในผับแห่งนี้
ขณะที่ชายหนุ่มแล้วก็หญิงสาวกำลังเดินออกจาก

โดยได้โพสต์แล้วก็มีข้อความระบุนะครับว่า
เมื่อคืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมา

แต่ว่าโต๊ะข้างมีชายหญิงในภาพนี้นะครับ

แล้วก็ฉวยโอกาสตอนร้านปิดตอนผู้คนชุลมุนเนี่ย

แล้วก็สอดกระเป๋าสะพายสีน้ำตาลเอาไว้ตรงท้อง
โดยเอาเสื้อคลุมแล้วก็เดินออกไปจากโต๊ะ
ทั้งที่มันไม่ใช่ของของพวกเขา

มีแท็บเล็ตมีเอกสารสำคัญมาก

ในภาพที่มีรอยสักที่แขน

ผู้ใดพบเห็นผู้ชายคนนี้ติดต่อมาได้
เราจะมีเงินรางวัลให้กับผู้แจ้งเบาะแสนะครับ
ก็โพสต์ไว้ให้ช่วยกันตามหาหน่อย

พบว่าได้เดินทางมาแจ้งความกับตำรวจ
ที่สพภูทรภูพิงราชนิเวศแล้ว
โดยนายอิ๊งขอสงวนชื่อและนามสกุลจริงนะครับ
เปิดเผยว่าระหว่างที่กำลังสังสรรค์กับเพื่อนในร้าน
สังเกตเห็นนะครับว่าคนที่ไม่รู้จักก็ตอนแรกอยู่ตรงข้าง
แต่ปรากฏเอ๊ะขยิบเข้ามาแล้วก็มานั่งโต๊ะด้วย
ก็ไม่ได้เอกใจอะไรนะเพราะนึกว่าเป็นเพื่อนนักเที่ยวด้วยกัน
เจอกันก็ปาร์ตี้เอาชนแก้วเต้นด้วยกัน
ดีกว่าหาเรื่องกันดีกว่าต้องทะเลาะกัน

ต่อมาเนี่ยนะครับแฟนของเขาเองแฟนของคุณอิ๊งเนี่ย

ทุกคนในโต๊ะก็เลยช่วยกันตามหาแต่ก็ยังไม่เจอนะครับ
ไปขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดย้อนหลังที่ร้าน
จึงเห็นว่าระหว่างที่สังสรรค์กันอยู่นั้น
ชายที่มานั่งร่วมโต๊ะก็มีอาการแปลก
กับก้มเก็บอะไรบางอย่างใต้โต๊ะ

แล้วก็เดินออกมาจากร้านพร้อมกับหญิงสาวอีกคนนึง

เวลาไปเที่ยวบางทีมันหยิบกระเป๋าสลับกันได้
แต่พอพฤติกรรมของเขาพอหยิบเอามา
แล้วเอาเสื้อคลุมใส่ไว้ตรงพุงแบบนี้
มันเหมือนตั้งใจที่จะขโมยของของคนอื่นไปนะครับ
แล้วก็ใช้หญิงสาวเป็นคนกำบังด้วยนะฮะ
ล่าสุดช่วงเช้าที่ผ่านมาได้รับแจ้งนะครับว่า
ผู้ก่อเหตุที่เห็นในกล้องวงจรปิด
ติดต่อขอนำกระเป๋ามามอบคืนให้เจ้าของแล้ว
ส่วนการดำเนินคดีก็จะต้องเข้าพบพนักงานสอบสวนกันต่อนะครับ
เพื่อที่จะสอบสวนถึงความตั้งใจ
หรือพฤติกรรมในการที่หยิบของคนอื่นไป
ก็ไม่รู้ว่าเป็นความตั้งใจหรือว่ามันผิดนะ